แจงออกมาแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้เล่าไป
ก็คือที่จันทบุรี ที่เอามาแจกของ ค่ะ

ล่าสุดวันนี้ผู้บัญชาการกองทัพเรือชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วมาตามความคืบหน้าคนเจ็บที่หัวแตกกันหน่อย
ไปดูคลิปเหตุการณ์ต้นเรื่องกันก่อนนะครับ
โอ้โห จบกันเลยงานวันเด็กฮะ

ของงานวันเด็กจัดขึ้นในพื้นที่จันทบุรีครับ
แล้วบอกว่าเกือบพาลูกมาตายวันเด็ก สองพัน
งานวันเด็กนี้จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลท่าช้าง
ตัวเมืองจันทบุรีนะครับแล้วเขาประสานขอฮอฮะ
ก็คือเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือเนี่ยมาบินเพื่อจะโปรยแจกขนมของรางวัลของขวัญต่างๆ
แต่ปรากฏว่าเต็นต์ใหญ่ซึ่งเป็นโครงเหล็กเนี่ยนะฮะมันยวบยุบลงมา
แล้วคนก็วิ่งหนีตายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เจ็บทั้งหมดแปดคนเป็นเด็กห้าผู้ใหญ่สาม
ในขณะที่คนเจ็บแปดคนเนี่ยส่งรักษาโรงพยาบาลแล้วเจ็ดคนได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อวาน
แต่อีกคนหนึ่งคือหัวแตกขออยู่รักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดวันนี้มีคำชี้แจงเพิ่มเติมครับจากผู้บัญชาการทหารเรือครับ
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และมอบหมายให้พลเรือตรีเทิดเกียรติจิตแก้วครับ
รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดไปเยี่ยมอาการคนเจ็บ
และมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นนี่นะฮะเป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุด
สาเหตุที่ทำให้เต็นต์พังคืออะไร
เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์บินต่ำเกินไปแล้วแรงลมจากใบพัดทำให้เต็นท์ต้านไม่ไหวฮะ
พังลงมาทับคนในงาน
ซึ่งระหว่างที่เครื่องกำลังบินเข้ามาเนี่ยพิธีกรก็ประกาศเตือนแล้วว่า
ให้บินสูงอีกเดี๋ยวเต็นต์จะปลิวพูดไม่ทันขาดคำ
เกิดเหตุการณ์นาทีเฉียดตายซะก่อนครับ

นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง
เยี่ยมเด็กและผู้ปกครองที่บาดเจ็บ

ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ติดใจแล้ว
เพราะเข้าใจว่านี่คือเหตุสุดวิสัย
ถ้าจัดงานวันเด็กอีกในปีหน้าจะพาลูกหลานไปไหม

ความคืบหน้าอาการคนเจ็บที่แอดมิดในโรงพยาบาล

ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูอาการแล้วก็มีเจ็บที่คอด้วย